คนนึงเนี่ยนะที่รับบทบาทนะคะเรื่องของความเจ้าชู้เลยนะ
แล้วก็มีครอบครัวแล้วก็คือพี่วิลลี่แมคอินทอร์นั่นเอง
เขาไปถามพี่เยนลีเออกลัวพี่วิลลี่เนี่ยอินหรือเปล่ากับบทบาทไง
คือพี่วิลลี่เล่นอินแบบถึงบทมากนึกว่าเป็นคนเจ้าชู้จริงนะ
ข่าวเราก็เลยถามว่าพี่เยลลีกลัวบ้างหรือเปล่านะคะ
ขอมุมมองนิดนึงแล้วกันนะคะกับกระแสข่าวนะคะ
นักแสดงหนุ่มมีทะเลาะกับภรรยาบ้างหรือเปล่า
แล้วก็มีวิธีเคลียร์ปัญหาอย่างไรนะคะ
แล้วทำไมสามีไทยยุคสองพันสิบแปดอะ

ผู้หญิงต้องสตรองอันนี้แน่นอนครับ
เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ
ผมก็เชื่อว่าผมเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกคนที่จะต้องสตรอง
ชีวิตคู่เนี่ยมันเป็นการประคับประคองกัน

แล้วเขาจะไปมีเมียน้อยทันที มันต้องมีการเดินทางของชีวิต มีเหตุการณ์มีอะไรที่มันผลักดันไป อันนี้มันเป็นการประคับประคองแล้วก็พยายามจะรักษา

ผมเชื่อว่าผู้ชายทุกคนไม่ได้อยากจะมีกิ๊ก

ดังนั้นก็ต้องไปแก้กันต้องคุยกัน

แล้วมองกันเหมือนกับวันแรกที่เรารักกัน
ถามว่าทะเลาะกันไหมทะเลาะกัน

แพ้ใครไม่ได้
ก็แพ้เมียซะก็ง่าย

เพราะว่ารายรุ่นใหญ่เขารอคองรักกัน

สุดท้ายคือต้องประคับประคองกันไป

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแง่มุมดีความคิดดีของพี่วิลลี่เลยนะ

ไม่ทำให้รักเราน้อยลงไปเลยนะคะคุณผู้ชม

เชื่อว่าคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิง
ที่ได้ฟังการให้สัมภาษณ์ของพี่วิลลี่เมื่อสักครู่นี้

ไม่มีใครที่จะแต่งงานกับคุณแล้วจะนอกใจเลยหรอก
มันต้องมีเรื่องมีราวอะไรกันก่อนหรือเปล่า

การใช้ชีวิตคือทุกคู่มันมีปัญหา

เขาขอให้อวยพรทุกคู่เนี่ยนะรักกันนานๆแล้วกันนะจ๊ะ ใช่ค่ะ